แอร์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง

แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
โอ้โหสวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ
เราจะมาแชร์ความสนุกนะคะทั้งเรื่องของดวงแล้วก็เรื่องของความสวยความงามความหุ่นดีไปพร้อมกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตดวงนะคะแต่ละนักศัตริย์กันอีกเช่นเคยค่ะ

โหยแต่จะให้ดีด้วยนะคะ

ฉันจะเก็บไว้ให้รับรองเงินทองไม่ไปไหนหรอก
ปุ๋ยคะงานมโนพักบ้างค่ะ

ยังมีไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างเธอ

อัปเดตหุ่นสวยพร้อมเพิ่มบุคลิกภาพเธอ
แต่ว่าตอนนี้ยังมีหนุ่มหล่ออีกหนึ่งคนยังรอเราอยู่ ใช่เขา
โอ้ใช่เขารอแล้วอยู่
โจ้คะต้องบอกเลยนะคะว่าประเด็นโหราแซ่บในวันนี้มันแซ่บมากๆค่ะแอร์กับปุยฝ้ายนี่นะคะอยากอยากอยากค่ะ ให้ชาย หนุ่มนักกษัตริย์นั้นนะคะ เป็นปีที่สมพงษ์อะไรคะ อยากขนาดนั้นเลย
ถ้ายังงั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปพบกับพี่หมอโจ้เลยนะคะ

ของรักของหวงเนี่ยได้รับความเสียหายอาจจะเป็นรถอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่

ผมเองอยากให้ระวังมากที่สุดนะครับ

เป็นวันที่ไม่เกื้อหนุนคนที่เกิดปีฉลู

ก็สามวันนี้ก็ขอให้

แล้วก็รวมทั้งเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย
กับระหว่างเพื่อนกับแฟนเนี่ย

อาจจะดูแลเอาเอาใจสักนิดนึงอะไรอย่างนี้

แล้วก็ความเชื่อมั่นลงตัวนิดหนึ่งนะครับ

สถานะจากมีคู่จะกลายเป็นโสดแทนได้
คนที่เกิดปีขาโดยเฉพาะสาวเนี่ย

แต่จริงแล้วไม่ใช่คือต้องเข้าใจว่าปีปีขานเนี่ย
เขาจะมีความเชื่อมั่นมีความเก่งในตัวเอง

ก็ถึงเราจะเก่งจริงก็ตามอะเนาะ
แต่ว่าเราก็ต้องอยู่ให้อยู่แบบอยู่ในสังคมอยู่กับครอบครัวให้เป็นอะ

โอเคค่ะต่อไปปีเถาะ ปีเถาะเนี่ย ลาลา

ก็จะมีความโดดเด่นในหลายเรื่อง
เห็นไหมมีความโดดเด่นแล้วไง
หลังจากที่แบบเขาเรียกว่าที่ผ่านมาเนี่ย

ชอบอยากฟังมากเลยค่ะแล้วก็
โดยเฉพาะในกระเป๋าตังค์เนี่ยก็จะค่อยเพิ่มภูมิด้วยเช่นเดียว
ดีงามมีจะเหรียญหรือเปล่าคะ อาจจะเป็นไปได้ ก็เป็นว่า

เป็นช่วงจังหวะดวงที่เขาเรียกว่าเรื่องของการเงิน

โดยเฉพาะสาวเนี่ยค่อนข้างจะแผ่วลงสักนิดนึงนะครับ
ทำอะไรยังคงไม่ค่อยได้ดั่งใจนะครับแล้วก็อาจจะยังคงไม่ค่อยราบรื่น
ที่สำคัญเนี่ยให้เรามีปัญหากับสามีแล้วก็แฟนด้วย

คนใกล้ตัวเนี่ยจะมีปัญหากับเราได้ง่าย นะครับอืม อ๋อไม่ว่าจะเป็นสามีแฟนเพื่อนครอบครัว
คนใกล้ตัวมีสิทธิ์หมดอย่างนี้ป่ะคะ จริงแล้วจะเป็นเรื่องของคนใกล้ตัวมากกว่าคือสามีกับแฟนเป็นหลัก
นะครับแต่เพื่อนๆนี้ผมดูแล้ว สาวปีมะโรงยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่
เอาไปว่าคนที่เซ็นสิทีฟที่สุดจะมีปัญหามากที่สุดก็ยังไงก็เมเนตให้ดีเนาะเพื่อนกับแฟนนะคะ
ได้ค่ะปีมะเสงค่ะ ของคนที่เกิดปีมะเสงนะครับ
ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็จะเริ่มมีความสบายอกสบายใจมากขึ้นเรื่อยนะครับ
จะมีเขาเรียกว่าติดต่อจากต่างแดนนะครับติดต่อจากต่างแดนนี่หมายความว่า
อาจจะมีการคุยทางสื่อโซเชียล อาจจะมีการพบปะพูดคุยกัน
หรือไม่ก็อาจจะมีการแนะนำจากเพื่อนเพื่อนกับเพื่อนแนะนำกัน
ตรงนี้นะครับพูดง่ายว่ามันไม่ได้ส่งผลเรื่องของความรักซะทีเดียว
มันอาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจเรื่องของงานด้วยก็เป็นไปได้ นะครับอ๋อ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ใช่ อ่าได้พบปะคนใหม่ๆ
ของคนที่เกิดปีมะเสงเนาะ ใช่แล้วค่ะ อ่าต่อไปคนที่เกิดปีมะเมีย
ในสัปดาห์นี้ก็ยังคงทำอะไรได้อยู่นะครับเพราะว่าพื้นฐานดวงเนี่ย
เหมือนกับฟ้าฝนยังคงเป็นใจให้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าให้ระวังเกี่ยวกับข้อขา
พวกเก็บข้อเข่า เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่คุณจะเก็บกล้ามเนื้อ
แล้วก็รวมทั้งเจ็บแบบเจ็บจุกจิกอะเจ็บข้อเจ็บอะไรอย่างนี้
จะจะนั่งนั่งยองก็พยายามอย่านั่งเพราะว่าในในช่วงสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ย
เขาเรียกว่าเกี่ยวกับขาเนี่ยจะส่งผลรุนแรงมากขึ้นเรื่อยนะครับ
สำหรับคนที่เกิดปีมะเมีย ระวังเอาไว้อย่าไปทำอะไรที่มันแบบว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องแบบว่าใช้แบบพวกขามากๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่าไปวิ่งถ้าวิ่งก็คือแบบวิ่งต้องวิ่งเหยาะ safe หน่อย
เล่นป๊อกก็ลุกบ้างนะคะ ไม่ใช่ไหมปุย อืม เอารอรอรอรอ อะ
ต่อกันที่ปีมะแม่ค่ะ ครับคนที่เกิดปีมะแม่นะครับในช่วงสัปดาห์นี้
ก็พื้นฐานดวงมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจ มีเรื่องที่จะต้องเลือกทางเดินนะครับอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ขอแนะนำขอให้ใช้วันที่ดีในสัปดาห์นี้ของชาวปีมะแม่
นะครับจะส่งผลให้เขาเรียกว่าไปทางบวกเนี่ย
ก็จะมีวันที่เจ็ด วันที่สิบ สิบ แล้วก็วันที่สิบเอ็ดมีนาคมครับ นะคะ
เจ็ดสิบสิบเอ็ดมีนาเป็นวันที่ดีของคนปีมะแม่ แล้วก็ขอให้ระวังวันที่แปด
แค่วันเดียวเท่านั้นเอง นอกนั้น แต่วันเดียวจำง่าย
ก็ชิวๆสบายๆหมด นะครับ ค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะก็ผ่านไปแล้วค่ะ
กับแปดนักกษัตริย์นะคะ ยังเหลืออีกสี่นักกษัตริย์ที่เหลือนะคะ คุณผู้ชมนะคะ
ที่ฟังไปแล้วเป็นยังไงก็สามารถพูดคุยกันได้นะคะ ผ่าน Facebook Fanpage แม่บ้านประจันบานค่ะ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดตกันต่ออีกสี่นักกษัตริย์ที่เหลือค่ะ